องได้ให้ล้าน ร้องได้

หนูชื่อเด็กหญิงธนพร
นามสกุลเนียมมาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ
อายุสิบปีค่ะ
เรียนอยู่ชั้นป สี่ ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันห้าคนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่ค่ะ
มีน้องแล้วก็มีหนูค่ะ
พ่อเป็นตำรวจจราจร
อายุประมาณห้าสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
ถือว่าอายุเยอะมากเลยค่ะ

เวลาไปหาหมอเขาก็จะให้แบบที่พ่นยามาค่ะ

ไอเสียงดังบางวันก็นอนไม่ได้เลยค่ะ

พออากาศเย็นปั๊บจะไอพอกินยาแล้วก็จะหายเบา
หนูกลัวพ่อจะจากหนูไป พ่อ
แข็งแรง พอยังอยู่อีกนาน
แม่เป็นช่างเสริมสวยค่ะ
แม่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง คือเขาไม่มีแรง
สมมุติว่าเขาสระผมหัวเดียวเงี้ยค่ะ เขาก็จะสระไม่ไหวแล้วค่ะ
เขาต้องเรียกหนูไปช่วยสระผมค่ะ สงสารแม่ค่ะ
อยากให้แม่เจอหมอเฉพาะทาง เมื่อก่อนหนูไว้ผมยาวค่ะ
แต่ว่าแม่ไม่ค่อยดีหนูก็เลยตัดสินใจตัดผมช่วยแม่
แม่จะได้ไม่ต้องมายืนถักเปียให้หนูค่ะ
นี่แหละค่ะแม่ของหนูค่ะ ชื่อแม่สีค่ะ
กิ๊กเขาก็ช่วยกวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ให้หยิบจับอะไรก็ หยิบทันทีอะค่ะ

แขนขามันไม่มีแรงอะค่ะมันเวลาเราทำงานกวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไหวค่ะ เดือนนิดเดียวก็เหนื่อยค่ะทำผมลูกค้าก็ไม่ไหวค่ะ
หอบค่ะ หายใจแทบจะไม่ทันเลยค่ะ กลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ
ส่วนพี่คนโตของหนูเขาก็เป็นออทิสติกค่ะ
เขาจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เขาก็จะพูดในภาษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่ออกไปเจอโลกภายนอกเลย เขานั่งอยู่แต่หน้าคอมอะค่ะ
พี่หนูจะมีหนูเป็นเพื่อนคนเดียวในชีวิตเลยค่ะ
เวลาสมมติว่าหนูจะเล่นอะไรให้พี่เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นแบบมายากลหลอกเด็กอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบ
อย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็จะแบบ
พี่การ์ดกลายเป็นเลขสองแล้วนะดูนะ มันจะกลายเป็นเลขสามแล้วนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละค่ะพี่ชายของหนู ชื่อพี่โบกัสค่ะ
อายุ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ พี่เขาเป็นน้ำในสมองเยอะไปค่ะ
พี่เขาต้องฝังสายยางไว้ตรงคอ
ถึงพี่เขาจะไม่ได้เรียนจบเหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าพี่เขาก็มีความสามารถค่ะ
พี่เขาเป็นอย่างนี้แต่พี่เขาเก่งคอมพิวเตอร์มากค่ะ
เวลาหนูถามอะไรเงี้ยค่ะเช่นพี่การ์ดอันนี้โปรแกรมอะไรหรอ พี่การ์ดทำอะไรอยู่
พี่ไกด์เขาก็จะบอกบอกว่าใช้โปรแกรมนี้โปรแกรมนั้นทำยังไงพี่เขาก็จะทำให้ดูได้ค่ะ
พี่เขาชอบดูรูปทะเลค่ะแต่แม่เคยไปเห็นทะเลจริง
ริงหนูก็จะถามว่าพี่การ์ดอยากไปเปล่าพี่เขาก็บอกว่าอยากไป
หนูก็บอกว่า เดี๋ยวน้องจะหาเงินพาไปนะ
หนูรักพี่หนูมากที่สุดเลยค่ะ พี่เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น
แต่หนูก็อยากทำให้พี่เขารู้สึกว่าพี่เขาเป็นเด็กปกติเหมือนเด็กคนอื่นค่ะ

น้องก็รักพี่กัดนะ
และหนูก็ยังมีน้องชื่อเล่นชื่อสาค่ะ
เป็นหลานของแม่ที่แม่รับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
แม่เขาก็จากไปตั้งแต่เด็กส่วนพ่อเขาก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัด
แต่ว่าตอนนี้พ่อเขาก็เสียไปแล้ว
นี่แหละค่ะน้องหนูก็จะตัวสูงกว่าหนูนิดนึงค่ะ
เวลาไปทัศนศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ โรงเรียนเขาพาไปเขาก็จะซื้ออะไรเล็กๆน้อย
อย่างเช่นอมยิ้มอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาฝากหนู
รักน้องเล่นกับน้อง
พยายามให้เขามีความสุขค่ะ
หนูอยากได้เงินไป ทำแว่นใหม่ให้พี่กัดค่ะ
เพราะว่าแว่นนี้ค่ะใช้มาเกือบจะสิบปีแล้วค่ะ
คือพี่เขาสายตาไม่เท่ากันค่ะ
ข้างขวาจะพันกว่าค่ะข้างฟ้าก็จะลอย
เลนมันเหลืองเก่ามากเลยค่ะ
เวลาใส่มันก็จะเล็กกว่าตาพี่กัดค่ะ
หนูอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้แม่ค่ะ
ประมาณห้าหมื่นจะไปใช้หนี้เกี่ยวกับสร้างบ้าน

แม่จ๋าอยู่กับหนูไปนานๆสู้ๆนะ
หนูชอบเห็นทุกคนมีความสุขหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัวมีความสุขแล้วหนูมีความสุขมากเลยค่ะ
นั่นเลยค่ะนักสู้รุ่นจิ๋วตัวน้อย

ช่างใหญ่โตเหลือเกินค่ะ ครับ
วันนี้เขาจะมาสู้เพื่อพี่ชายของเขาค่ะ
เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น
วันนี้มาพบกับน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
เพื่อแว่นตาอันใหม่ของพี่น้องสาวที่แสนดี
ขอสู้เต็มกำลังเชิญครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีคุณผู้ชมทางโน้นทางบ้านในกล้องตรงโน้น

ภาพชีวิตนึกว่าตัวสูงกว่านี้นี่ตัวนิดเดียวเอง
ตัวจิ๋วจริงนะฮะกุ๊กกิ๊กจริงเลย

อายุสิบขวบค่ะ
บวันนี้มากันครบเลยกับที่บ้าน
เดี๋ยวรบกวนให้กุ๊กกิ๊กแนะนำให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าใครมาบ้าง
วันนี้นะคะก็มีพ่อเน่ง แม่สี พี่กัสน้องสาแล้วก็หนูค่ะ
ทางด้านล่างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียงกันไปเลยนะครับเสื้อเหลืองนั่นน้องสาวแต่ตัวใหญ่กว่าเรานะ
ก็เวลาคนในครอบครัวมีความสุขหนูก็จะมีความสุขไปด้วยเหรอ
กัน ถ้าครอบครัวมีความสุขหนูก็มีความสุข
แล้วในเวลาไหนที่ครอบครัวเรามีความสุขที่สุด

เวลาหนูเล่นมุกตลกให้ดูค่ะ
เฮ้ยหนูเล่นมุกตลกยังไงได้บ้างคะ

พี่เป๊กกี้ป่านุ่มคะทำไมตำรวจจราจรต้องทำท่านี้ด้วยอะ

นี่ไงคุณพ่อเขาเป็นตำรวจจราจรไง
ต้องทำท่านี้เพราะว่ามันเป็นท่าของผู้พิทักษ์สันติราช

ผิดค่ะ เพราะว่าตำรวจทำแบบนี้ไม่ถนัด

เออมันจะเมื่อยอะเดี๋ยวเส้นจะก๊อบแก๊ปน่ะ
ตายแล้ว ตลกอะตลก

เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยอาจจะมายืนแทนที่เธอในวงการบันเทิงก็ได้

เจอแล้วครับเพชรเพชรในตมครับพี่โน๊ต

ก็เหมือนถ่ายทอดทางสายเลือดค่ะ

สาเล่นอะไรเป็นคะ?
ช้าถามคำถามวันที่เองถามเขา

แล้วเองอย่านั่งนะ

ปลาอะไรอยู่ในน้ำสีแดง อยู่ในน้ำสีแดง

ปาปิก้า

ดาร์กไซต์มากเลยปลาไทยเลือดออก ยอมปลาอะไรคะ ยอมยอม

ปลากระป๋องอะ เฮ้ย

ปลากระป๋อง ตลกอะ คนละอัน

อาจจะมีบางคนเล่นได้แต่ไม่เคยแสดงออกค่ะ งั้น

น่าจะพร้อมแล้วค่ะ

เป็นเรื่องที่ทายกันสนุกในครอบครัว

ส่วนมากพ่อจะแกล้งพ่อชอบแกล้งพี่ค่ะ ค่ะ

กแบบแย่ไปนอนซบไหล่อะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่เขาไอใส่ค่ะ

มันเป็นความรู้สึกครับเวลาเขารู้สึกดีใจหรือเสียใจเขาจะไอ

ค่ะไม่ได้ไม่สบายหรือว่าอะไร
ครับ บางครั้งจะเป็นอย่างนั้นเลยถ้าเราเล่น
เราไปคุยเขานะ พอเขาดีใจนะเขาไอ

ครับที่เห็นในภาพชีวิตที่เมื่อกี้เห็น
ตอนกุ๊กกิ๊กกระโดดเข้าไปหาเนี่ยนึกว่านึกว่า
อ๋อ เป็นเป็นปฏิกิริยาของเขา
กิ๊กถามก่อนคุณพ่อเป็นตำรวจจราจร
เคยไปดูคุณพ่อทำงานไหม เคยค่ะ

พ่อก็โบกรถอย่างนี้ค่ะ
เหี๊ยดกลืบ

เท่ไหมเราเห็นคุณพ่อแล้วรู้สึกว่าเท่ไหม

ทำไมอะเท่นะมีคุณพ่อเป็นตำรวจ
รู้สึกว่าพ่อทำตลกค่ะ
ว่าท่าทางแบบออกจะดูฮาหน่อยอย่างนี้เหรอ?
คุณพ่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนไง

เวลาโบกอะไรอย่างเงี้ยตอนเวลารถติดเยอะเนี่ย

แล้วที่สำคัญเลยที่ประชาชนชอบที่สุดก็คือ

คุณพ่อเขียนบ่อยไหมฮะเวลาใครทำผิดกฎจราจร

ส่วนมากไม่ค่อยจะเน้นเตือนเอาใจดี
กุ๊กกิ๊กครับมารายการของเราครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต

ซื้อแว่นตาให้พี่กัสค่ะ
แล้วก็ ถ้าเหลือๆก็น่าจะเก็บไว้ บางส่วนแล้วก็ใช้หนี้
เห็นบอกมีหนี้อยู่ด้วย ค่ะ
แต่จุดหลักเลยคือต้องทำนั่นคืออยากจะซื้อแว่นให้พี่กัสก่อน
เพราะว่าเห็นพี่กัสใส่แว่นนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะ ฮะ

ก็ตรงนี้มันก็หลุดออกไปแล้วค่ะ

ดั้งตรงนี้ใช่ไหมเริ่มไม่มีแล้ว

เขาต้องไปวัดไปเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนมาสองสามอันแล้วครับ สองสามอันแล้ว

อีกข้างหนึ่งแค่ร้อยกว่าแต่ อ๋อไม่เท่ากัน
ต้องไปวัดพิเศษเลยนะฮะแล้วก็ต้องไปเช็คอยู่เรื่อย
เพราะอาจจะมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นน้อยลง
ก็อยากจะซื้อให้พี่พี่กัสใหม่เพราะอันนี้ก็ นานแล้ว ค่ะ
แต่วันนี้เรายังไม่ให้ร้องนะคะเป็นครอบครัวที่ดูน่ารัก
แล้วก็มีความสุขจริงเห็นแล้วก็มีรอยยิ้มมีมุกตลกมา
ให้พวกเราได้เพิดเพลิน เดี๋ยวให้เล่นให้โอ้โหให้ฮากันทั้งนี่เลย
วันนี้ยังไม่ให้ร้องเดี๋ยวให้กลับมาร้องกันในคราวหน้า
คุณผู้ชมสามารถกลับมาให้กำลังใจนะคะ
ครอบครัวที่แสนจะมีความสุขของน้องกุ๊กกิ๊กได้ในครั้งหน้าค่ะ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับตอนพิเศษนะครับนักสู้รุ่นจิ๋ว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

จบรายการนี้ค่ะพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
กับรายการที่เรียกได้ว่าชีวิตช่างแสนเข้มข้นกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ตอบได้สี่คำถามติดกันรับเลยค่ะหนึ่งล้านบาทค่ะ ครับรับกัน
แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แล้วกุ๊กกิ๊กรักสาไหม รักมากค่ะ อยากให้เขาคิดเหมือนพ่อแม่หนูก็คือพ่อแม่แท้ๆของสาค่ะ
เวลาสระไม่สบายอย่างนี้ค่ะหนูก็เป็นคนดูแลสระทั้งหมดเลยค่ะ
เอายาให้กินเช็ดตัวให้วัดไข้ให้ค่ะแต่เวลาหนูไม่สบายค่ะ
สามไม่เคยสนใจเลยค่ะ พ่อกับแม่ทำงานหนักมาโดยตลอด
เดี๋ยวเวลาหนูป่วยค่ะพ่อแม่ไม่มีเงินก็ ยืมเขาเขาไม่ให้ก็ต้องมาแขะกระปุกค่ะ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
บ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ
คือเด้งไฟหมอลำ